ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นนักร้องคนหนึ่ง
ที่เราศิลปินศรัทธาแม่พึ่งกันมาก
โดยเฉพาะคุณจ๊ะเนี่ยมีความศรัทธาในแม่พึ่งมาก

คือเพราะว่าที่บ้านปลูกฝั่งนะคะพ่อค่ะ
คือหนูไปไหว้ตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่พึ่ง

แล้วก็พอดังขึ้นมาแล้วก็ไปร้องอีก
แต่ว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยที่หลายคนบอกว่า
คุณพึ่งเนี่ย มาเข้าร่างพี่สาว

ดนตรีไปด้วยเอาแดนเซอร์ไปด้วยแปดคน

ก็เลยบอกพี่เป๊กไปหาแม่พึ่งกันไปไหว้

แล้วพอไปถึงตรงสารา

คือขนหัวลุกตลอดเวลาเลย

เราจะมาบอกแม่พึ่งว่าปีนี้จะมาเต็มวงนะแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
พอเราบอกไปอะไรอย่างนี้พี่เป๊กอะอยู่ดีก็ร้องไห้
คือมันมีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจเราอยู่แล้ว

อยู่ดีพี่เป๊กก็ร้องไห้แล้วเดินมาบอกว่า

คุณเป๊กน้องสาวไปไหว้คุณพุ่มพวงมีเรื่องอยู่ในใจ

เรื่องงาน นี่แหละ ค่ะเรื่องงานเรื่องงานค่ะ
เราเป๊กไปถึงเป๊กก็ไหว้เสร็จแล้ว

ก็เลยไปร้านมันจะมีร้านซีดี

ก็ไปยืนดูตรงนั้นอาจารย์ก็จุดธูป
สักพักหนึ่งเขาเปิดเพลงโลกของพึ่ง
น้ำตาไหลเลยอะพี่แน่นมันแน่นมากเลยมัน

เขามาแล้วเขาก็ร้องไห้ร้องไม่หยุดเลยค่ะ

เราก็บอกน้องเราเลยว่าแม่เพิ่งจะมา

พอรู้ว่าหนูมาไงคนก็มาล้อมอะไรจ้าถ่ายรูป

ก็คือแกก็แค่ร้องไห้แล้ว แกก็ ทักมา แฝงอะ

งานที่หวังไว้จะได้

ตกใจพี่เพราะว่าคือเราไปบ่อย

ไม่เคยเจอเหตุการณ์พี่เป๊กก็ไปกับหนูบ่อย
ไม่มี มีครั้งเนี้ย ครั้งนี้ค่ะ
มีครั้งนี้แหละเหมือนแบบแม่เขาดีใจด้วยที่หนูแบบ
คือหนูไปทุกปีแต่ปีนี้เราตั้งใจที่แบบ
จะวงใหญ่ไป ใช่ไปช่วยทั้งวง

โทรหาแม่แม่แฟนคลับอะค่ะ เป๊กโทรคุยกัน
แล้วแม่พึ่งอะเข้าหนูด้วยวันนั้นอะคนลุกหน้า
แล้วหนูก็บอกว่าเขาเข้าหนูด้วย
เขาคงดีใจเนอะไอ้จ๊ะจะไปร้องเพลง
สักพักเดียวอะปลายสายอะพี่

เป๊กเขาก็โทรคุยบอกว่า
แม่เนี่ย ปีเนี้ยจะไปเล่นที่วัดทับกระดานนะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป๊กเขาก็บอกว่าไปอะแม่พึ่งน่ะเข้าหนูด้วย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูยังบอกเลยว่าเออแม่ไปอยู่กับหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป๊กเขาก็บอกว่าเออเขาดีใจนะที่เขาได้ไป

แล้วปลายสายก็ได้ยินว่าเออเอออย่างเงี้ย
แต่เป็นเสียงผู้หญิง ที่มีอายุหน่อย

อยู่กันสี่คนได้ยินกันหมด เลย เปิด โฟนอะ
อยู่ปลายสายแล้วบอกว่าอืมอืม

เพราะเราเราขนาดเราไปอะเรายังมีความรู้สึกชื่นใจ

ทำไมคุณถือว่าคุณพุ่มพวงเป็นเทพองค์หนึ่งเลยเหรอ?

บนรถหนูก็ฟังแต่เพลงแม่พึ่ง
การที่เขาร้องแล้วเขาใส่อารมณ์จริง อะโอเคนะครับเรามาถึงอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่คงต้องคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
เขาบอกคุณเนี่ยอย่างที่คุณบอกคุณคุณเป็นคนที่ชอบมูเตรูนอกเหนือจากมูแล้วเนี่ยนะคุณเนี่ยยังมีการพกของดีทีเด็ด ของดีทีเด็ดคุณอีกอย่างหนึ่งคือ

เป็นของดีที่เด่นคุณได้ยังไงเจ้าแม่ตะเคียน

คือส่วนมากของที่หนูบูชาจะเป็นของที่มาจากวัดทั้งหมด

วันแรกที่หนูได้เอามาเลยนะคะ
เขาจะบอกเลยว่าได้เรือมาเนี่ยให้แขวนให้เรือหมุนได้

พอหนูแฝงปุ๊บหนูแฝงเขาไว้กับตรงช่องแอร์
เพราะเรายังไม่ได้ทำหิ้งเขาเราก็เลยแฝงไว้ตรงช่อง

เดินจากหัวนอนหนูแล้วก็ไปที่เรือเขา

ไม่หลับพี่ยังไม่หลับเลยปิดไฟปุ๊บอะเขา
คนเดินเลยค่ะเสียงเท้าคนคนเดินเป็นจังหวะเงี้ย ใช่เดินจากตรงหัวนอนหนูอะ แล้วก็ไปตรงที่เรือเขา เนี่ยเหรอ
แล้วก็เดินกลับมาที่หัวนอนหนูแล้วก็เดินไปที่เรือเขา
ที่วัดเขาก็จะบอกเลยนะว่าคืนแรกเจออะไรไม่ต้องตกใจ
หลังจากนั้นมาหนูก็ไม่เคยเจอ
เพราะหนูบอกเขาเลยว่าถ้ามามาในฝันไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาอย่างนี้
แต่ลูกน้องเจอทุกคนทีมงานเจอทุกคนค่ะแดนเซอร์นักดนตรีเจอหมด
ช่างซาวรับมาใหม่ก็เจอมาเอาไมค์เพื่อจะไปเช็คซาวอะค่ะพี่
เจอคนเดินในบ้าน ใช่ค่ะ คือมาจากเรือนี่แหละ
เจอผู้หญิงใช่แฟนคลับไปนอนที่บ้าน เจอ
เจอมายืนอยู่ปลายปลายเท้าเลยค่ะยืนมองอะ
คือใครไปนอนกันที่บ้านก็แล้วแต่เป๊กจะให้ไปไหว้ข้างบนนี้ก่อน
เพราะถ้าไม่ไหว้คุณเจอของาน
หนูของานทุกครั้งหนูได้ทุกครั้งแล้วได้เกินด้วย
ไม่มีครั้งไหนที่ไม่ได้ สมมติเดือนนี้ไปขอ สามสิบ งาน
ก็ได้เกินสามสิบงานนะพี่ ทุกเดือนไม่เคยมีเดือนไหนที่ไม่ได้
ทุกคนอะพี่ศิลปินทุกคนอะจะพูดอย่างเดียวเจอหน้าหนูนะ
จ้าแบ่งงานมาให้มั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนไม่มีงานเลย
ตอนนี้ศิลปินด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม

ใช่ค่ะหนูก็เอาแบ่งไปทำบุญไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือหมายความว่าพอเราได้เงินมาก็จะเอาเงินจำนวนหนึ่งใส่ไว้ในเรือของคุณเนี่ยแหละ
แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บคุณจะเอาเงินจากเรือนนั้นไปทำบุญ

แต่อยู่ที่ว่าเขาจะยอมมากับเราหรือเปล่า ใช่
ถ้าสมมุติเขามากับเราอะไรคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเขาจะมากับเรา

เราจะรู้สึกว่ายกขึ้นแล้วเบามากพี่
ไปรับเขาบอกว่าตอนแรกจะต้องไปยกก่อนถูกต้องไหม

ใช่ ถ้าอยู่ด้วยจะต้องยกขึ้น

คือศิลปินนักร้องไปกันเยอะนะคะ
บางคนยกไม่ขึ้นก็เปลี่ยนให้คนดูแลยกอะไรอย่างเงี้ย
ไปกันเยอะงานไหว้ครูพี่คนแบบเป็นหมื่นอะ

ว่าแม่แม่อยากกลับวัดไหมไปเที่ยววัดไหมหนูจะพาไปหาเพื่อน
พาไปหาเพื่อนแม่ที่อยู่ที่วัด แต่ต้องให้งาน
เยอะนะเดี๋ยวจะพาไป งานก็เยอะเยอะเยอะจน
ไม่มีคิว ไม่มีคิวหนูเลยพูดว่า

ให้วัดมาหางานไปเล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะพาไปด้วย
มาเลย วัดจัดงาน สองวัน วัดใช่จัดงานสองวันนะพี่
ซึ่งลูกศิษย์รวยมากคืนแรกมีมีหนู
คืนที่สองมีคาราบาว ซึ่งไม่น่ามีหนูไป คาราบาว
ใช่ จริง วัดก็มาเอาหนูไปจริง
ริง แล้วก็เลยพาเรือกลับไปเที่ยว ใช่พากลับไปเที่ยว
เออแปลกนะ ตัวจ๊ะเองจากแรกๆก็ไม่ค่อยจะเชื่อ
อะไรสักเท่าไหร่กับเรือ พี่สาว อืม ไม่เชื่อเลยเพราะหนูเป็นคนที่แบบว่า
เฮ้ยแม่ตะเคียนจะมีเหรอวะไม่เชื่อ เลยอะ อืม
แล้วหนูนอนข้างห้องเขาแม่
คือตอนก่อนที่หนูจะได้บ้านหนูไปนอนบ้านพี่เป๊กก่อนหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็เป็นห้องแม่ตะเคียนแล้วก็ห้องหนูข้างๆ
หนูก็นอนข้างห้องเขาหนูไม่รู้สึกหนูไม่ไม่เจอไม่อะไรอย่างเงี้ย
เออหนูไม่เชื่อพี่เป๊กก็บอกว่าเนี่ยแดนเซอร์มาบน
แดนเซอร์มาบนเยอะมากพี่ไม่ว่าจะบนอะไรแดนเซอร์ได้ตลอดอะมาบนอะ
จนแบบบางทีมาบนเอาพวงมาลัยมาอะไรเงี้ยจนเรือยกหน้าไป
กันอะ หนู ก็เลยแบบ ไหนกูลองบนสิจะได้ไหม หนูต้องไปเอาออกอะพี่มันเยอะจัดพวงมาลัยเยอะจัด
อย่างเช่น ตอนนั้นเพลงมีทองท่วมหัวออกวันแรกได้ห้าแสน
ห้าแสนวิวก็เยอะแล้วนะพี่ วันแรก
ใช่หนูก็เลยลองบนว่าแม่แน่จริงนะวันที่สอง

ออหนูเป็นคนที่แบบ ไม่เชื่อ นางไม่เชื่อ นางไม่เชื่อ
หนูแบบว่าถ้าแน่จริงนะขอให้ได้ล้านวิววันที่สอง อืม
คือแบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็ห้าแสนปกติเท่ากัน
พอจะแบบจะข้ามอีกวันอะได้ล้านวิวพี่ ล้านกว่า
หนูต้องเอาเอาพวงมาลัยไปแก้เก้าสิบเก้าพวง
และก็เป็นสถิติที่แบบสูงสุดในอาสยามอะล้านวิววัน เดียว อืม

เออแม่มีตัวตนจริงๆ
พี่เป๊กก็แบบแม่เดือนนี้ของงานสิบห้างาน

แล้วเราก็พี่เป๊กบอกจะให้สิบห้างานไปเลยเหรอ
เหมือนพูดเล่นเหมือนในรถอย่างเงี้ย แย่เขาอะ
ทีนี้นอกเหนือจากสิ่งที่คุณขอแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่แบบเรียกว่า
สะพึงไปตามกันเลยอันนั้นคือแบบสุดยอดมาก

ใช่ แต่ปรากฏว่า เงินเนี่ยที่ใส่ไว้ในเรือเนี่ยอยู่ครบ

เอาทุกอย่างไปหมดเลยแม้กระทั่งเครื่องซีดีอะพี่
แต่ตังค์อะอยู่ในเรือกับแก้วอะค่ะพี่แล้วแฝนอยู่อะ
ซึ่งเห็นเด่นมากเลยนะแต่โจรไม่เอาไปเลย
เงินสดที่จริงโจรมันควรจะเอา เงินสดเลยค่ะเงินสดเลย

คุณคิดว่าน่าจะเจอ
หรืออาจจะมองไม่เห็นโดนบัง
น่าจะใช่พี่ นางจะให้เอาเงินไปทำบุญเหรอเนาะ
ใช่นางนางนางชอบให้เอาตังค์ไปทำบุญ
ฉันได้ยินมาเยอะแล้ว

วัดเนี้ยดังค่ะแล้วพี่แล้วแบบมันเป็นความบังเอิญตลอดเลยนะของหนูอะ
คือเวลาเราจะแวะกินข้าวกันอย่างนี้หนูเป็นคนที่แบบไม่มีร้านในใจอยู่แล้ว
จะไปข้างทางกันเฮ้ยเจอข้างทางจอด
พี่เชื่อไหมเวลาไปกินอะร้านนั้นอะก็จะมีเรือ

ว่าแม่ตะเคียนองค์นี้เป็นคนแบบขี้เล่น

นางเป็นคนขี้เล่นนางเป็นคนขี้เล่นเราสัมผัสได้นางเป็นคนขี้เล่น

ของหายนะพี่แดนเซอร์ทองหาย
เอาซ่อนมันเอาซ่อนแฟนมันไว้ที่ที่ใต้หมอน

มันก็ช่วยช่วยกับแฟนมันยกหาลื้อ

ไม่เจอเพราะมันมาบนใบสี่คู่หนึ่ง

ทั้งที่เตียงลื้อไปแล้วนะลื้อหานะพี่

ตุ้มหูหายหนูบนเลย
แม่กลับไปหนูจะให้ผลไม้เก้าอย่าง

เจ้าหน้าที่อะค่ะ ที่เขาดูอยู่ที่งาน

จริง ล่าสุด

อาจารย์เขาเจอศิลปินคนหนึ่งเขาตื่น เต้นมาก ชอบ มาก

โกโปสองตัวอยู่ในเสาเดียวกันนะพี่
วางไว้วางตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
เช็คซาวเสร็จหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
กลับมาเฮ้ยหนูลืมกล้อง
ลืมไว้ที่ไหนวะสักพักนึกได้ว่าลืมไว้ตรงที่ถ่ายรูปอะค่ะ

เคาน์เตอร์โรงแรมเก็บให้วันไหลบางแสนนะพี่
คน เยอะมาก คนเป็น คนเยอะมากอะ
มันไม่ใช่เป็นเคาน์เตอร์โรงแรมตรงนั้นเป็นแบบโรง

แต่ถ้าแบบขอให้ถูกหวยอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะพี่

ไม่ชอบการพนัน โอเค เอาละ ครับ ถูกต้องนะฮะ เอาละ นี่ก็คือของดีทีเด็ดของนางกันสองพี่น้อง

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ตั้งแต่แรกมาเลยนะครับ
จนกระทั่งมาถึงเรื่องราวของของดีทีเด็ดนะฮะ
ทั้งของคุณจ๊ะแล้วก็คุณเป๊กนะครับ
วันนี้นี่เรียกว่าเต็มอิ่มมากเลยนะครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สนุกเลยนะ นะฮะ
เคยได้ยินมาหลายครั้งบอกเพราะว่า
มีนักร้องศิลปินหลายคนพยายามจะไปเอาเรือนี้มา

คนเจ้าชู้อย่างคุณไม่ต้องคิดจะไป
เพราะแม่ตะเคียนไม่ช่วย แล้วคุณอะ
อย่างฉันได้เพราะฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียว

มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะหรือว่ามีของดีทีเด็ดอะไร